คุณผู้ชมครับใครที่มีเหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาทเหรียญหนึ่งบาท

เก็บไว้ที่บ้านเนี่ยนะลองไปหยิบมาดูหน่อย
ดิฉันเห็นเพจนี้เขาแชร์กันดิฉันก็แอบไปลองหาดูเหมือนกันว่ามีไหม
เหรียญห้าเหรียญสิบที่เขาตามหาแล้วให้ราคาแพง
ผมเห็นเขาแชร์ผมก็เอ๊ะจริงหรือไม่จริง

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปตรวจสอบให้แล้วนะครับ
ว่าจริงหรือไม่จริงนะครับหลังจากที่เขาแชร์กันในโลกออนไลน์ว่า
รับซื้อเหรียญห้าบาทนะแต่ว่าต้องเป็นปีสองห้าสี่ศูนย์นะ
เหรียญละหนึ่งหมื่นอะอ๋อเหรียญห้ารับซื้อหนึ่งหมื่นอะ
แต่ต้องเก่าหน่อยนะฮะเป็นรุ่นเก่าหน่อยนะครับ
หลายคนเขาก็แชร์กันนะครับหลายเพจเขาก็แชร์ข้อมูลนี้กัน
ไม่ได้ซื้อแค่เหรียญห้าบาทอย่างเดียวนะครับ
เหรียญสิบบาทก็มีรับซื้อราคาสูงด้วย
โอ้โหหลายคนรีบไปค้นรีบไปหาเลยเพราะว่าช่วงนี้โควิดสิบเก้า
ทำมาหากินลำบากเออลองหาเหรียญมาดูหน่อยเผื่อจะได้ราคา
คำถามที่ตามมาก็คือตกลงจริงหรือไม่จริง
วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรา
ไปสอบถามค้นหาความจริงนะครับ
ไปคุยกับเจ้าของเพจที่โพสต์เลย
ที่บอกว่ารับซื้อเหรียญเหล่านี้เนี่ยนี่ฮะ
คนนี้ครับท่านผู้ชมครับนายนวพัฒน์ผาศรีดา
เขาเป็นเจ้าของร้านเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญ
เรื่องของอะไรพวกนี้ต่างนานานะครับ
มีหน้าร้านอยู่ที่สถานีขนส่งสายใต้ใหม่
แต่ว่าช่วงนี้ถูกปิดก็เลยต้องเปลี่ยนมาโพสต์
เขายืนยันว่ารับซื้อจริงฮะ
เหรียญห้าสิบสตางค์ถ้าปีสองห้าสามศูนย์นะ
ซื้อราคา สามพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท

ถ้าเป็นเหรียญห้าบาทปี๔๐
รับซื้อ สี่พัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท
ถ้ารุ่นปีสี่หกรับซื้อในราคาสองร้อยถึงหกร้อยบาท
เหรียญ๑๐บาทถ้าเป็นรุ่นปี๒๕๖
รับซื้อเหรียญละสามร้อยถึงแปดร้อยบาท
ยืนยันว่าซื้อจริงราคานี้จริง

ตามที่เขาบอกเอาไว้ในโพสต์ที่ประกาศรับซื้อเท่านั้น
ถามว่าทำไมเหรียญพวกนี้ถึงมีราคาแพง
เขาบอกว่ามันก็เป็นเหรียญที่มีรุ่นมีปีพศ
ที่ผลิตแตกต่างกันไปนะครับ
บางเหรียญเนี่ยรุ่นหนึ่งก็ออกมาน้อยมาก
บางรุ่นเนี่ยออกมาตอนนี้หาแทบไม่ได้แล้ว

ริงไง ถูกต้องอ่าเอาฟังเสียงเขาหน่อยฮะ
คือเหรียญที่เราซื้อข้าวของในปัจจุบัน
ที่เราไม่เคยสนใจหรือเศษเงินในกระเป๋าของคนนะครับอันนี้
คือเป็นเหรียญห้าบาทธรรมดาเหรียญ ห้าสิบสตางค์ธรรมดาเลยครับ
แต่แค่ว่าแค่เราดูพศให้ตรงก็มีราคา
ตรงเนี้ยทางเพจต้องแจ้งเลยว่าเรารับซื้อจริง

ตรงตามพศที่เราระบุเท่านั้น
ก็คือเงื่อนไขก็คือ
อย่างห้าบาทสี่ศูนย์ดูง่ายๆเลยครับ

หรือเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสามสิบก็ดูพศให้ตรง
ส่วนสองเหรียญนี้นะครับก็เป็นยี่สิบห้าสตางค์ปีสี่สองกับปีสี่สี่

เหรียญที่เราไม่รับก็คือเป็นเหรียญที่
อย่างยกตัวอย่างเหรียญที่คนเอามาทำเป็นเหรียญปลอมนะครับ
เอาเหรียญปีห้าศูนย์มาเจียหัวเลขสี่ออก

ซึ่งทางนั้นนะครับทางร้านเขาเราก็มีวิธีดูครับว่า
เป็นเหรียญที่ทำมาหรือเหรียญที่เป็นเหรียญแท้ครับ อื ม อ่า เพราะฉะนั้นนะฮะเขารับซื้อจริง ครับ ค่ะ เดี๋ยวพักก็เดี๋ยวเปิดกระเป๋าสตางค์ดูเลยค่ะ คุ้นๆว่ามีอยู่ในกระเป๋าสตางค์นะ เก็บไว้ก่อน ถ้ายังไม่ลำบากมากเก็บไว้ก่อน เก็บไว้